คุณผู้ชมคะมีข่าวหัวร้อนบนท้องถนนอีกแล้ว
เขาบอกว่าเสียเบ้นหัวร้อนแล้วก็เกิดอะไรขึ้น
มีมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าแล้วเกิดทะเลาะกันอยู่กลางถนน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์จังหวะนี้กันหน่อยค่ะ

คอยห้ามคือคนขับรถเบนท์
ว่ามึงปาดคู่ปาดมึงอะไรอย่างนี้นะฮะ
กันแบบนี้กลางถนนเปิดศึกกันอยู่เลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีผู้เสียหายอีกคนนะฮะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ก็บอกว่ารถเบนท์เพิ่งจะชนเขาจนเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
สรุปก็คือมีคนเจ็บสองรายเนี่ยนะคะ
คือไปแจ้งความไว้แล้วแหละที่สนบางเขน
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวเสียเบ้นหัวร้อนคนนี้

เป็นช่วงที่หลังจากฝ่ายชายที่ขับเน้นไปต่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
แล้วผู้หญิงที่อยู่ด้วยนี่คือเขาคอยห้ามนะ

แล้วก็ขอโทษให้เหตุการณ์มันไม่รุนแรงไปมากกว่านี้
คือคอยกันแหละผู้หญิงคนนี้เป็นคนคอยกัน
ให้คนขับเบนท์ซึ่งไม่รู้ว่ามีฐานะอะไรกับเธอเนี่ยนะ

แต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็โอ้โหยังอารมณ์ขึ้นอยู่
เขาก็ตะโกนด่าตะโกนด่าแล้วแป๊บหนึ่งคนขับเบ้นก็ลงมา
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอีกถึงเนื้อถึงตัวกันนะฮะ
แล้วก็ตอนที่รอให้ตำรวจมาถึงจุดในที่เกิดเหตุ
ฝั่งคนขับเบนท์แล้วก็ผู้หญิงที่มาด้วยกัน

คือฝ่ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเผลอเร่งเครื่องขับรถหนีไปเลย
ทีนี้จากการสอบถามค่ะผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ชื่อว่านายธันวาวงสุรินอายุยี่สิบห้าปี
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์มา

แต่ว่าเบนส์คู่กรณีขับมาปาดหน้า

เหมือนกับเขาเนี่ยจะจงใจให้ผมชนสองครั้งนะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปจนถึงทางลงอุโมง
ลอดแยกเกษตรตรงนั้นนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการปาดหน้ากันอันนี้เป็นมุมจากภาพ

ก็มาจากงามวงวานก็สมมุติข้ามสะพาน

แล้วก็ผ่านไปตรงแยกเกษตรก็ต้องข้ามสะพานกันไปอีก

ตัวของคุณธันวาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้รับบาดเจ็บฟกช้ำตามใบหน้า

คือทางฝั่งคุณธันวาเขาก็ยืนยันนะ
ผมไม่ได้ขี่รถไปปาดหน้าเบนส์ก่อนแน่นอนครับ
ฟังคุณธันวาเล่าค่ะว่าทางเบนซ์เขาลงมาหาเรื่องคุณธันวายังไง
เขาลงมาเขามาหาเรื่องนะพี่หาเรื่องเลย
แล้วก็มีชกต่อยกันด้วย ใช่
เขามาต่อยผมผมก็ไม่ยอมพี่ผมก็วัยรุ่นนะ
มีพี่ทหารที่เป็นจ่าอากาศเขาเข้ามาช่วยพี่
เข้ามาคุยเข้ามาคุยดีเลยพูดพูดกับคนที่คนขับผู้ชาย
ว่าเออเนี่ยพี่เขาใจเย็นคุยกันก่อน
เขาก็พี่คนขับผู้ชายเขาก็แบบทำไมกูทะเลาะกับแฟนอะไรแบบนี้พี่
แต่คือเขาทะเลาะกับแฟนมันมาเกี่ยวอะไรกับการขับรถแบบนี้พี่

หลังจากที่เกิดเหตุตรงทางลอดแยกเกษตรแล้วใช่ไหม
ปรากฏว่าฝั่งชายขับเบนท์เขาก็ขับรถหนีไปทางถนนพะหนโยธิน
แล้วก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
คุณสืบสกุลบอกไงว่ามีคนเจ็บอีกคนนึง
จุดที่เกิดเหตุอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ปากซอยพหนโยธิน สี่สิบ
แล้วคนเจ็บเนี่ยคือนายนัทธพงศ์เสตะวันอายุ ยี่สิบหก ปี
เขาได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกเบนท์ชน
จนเขากระเด็นไปไกลเป็นสิบเมตร
เขาถลายไปตามพื้นนะสิบเมตรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือเป็นรถที่รถของเขาที่ขี่มาแล้วก็โดนเบนส์เนี่ยชนนะคะ
แต่ว่าคนที่ขับเบนท์ก็ขับหนีไปไม่ยอมลงมาดูค่ะ
ทีนี้ล่าสุดผู้บาดเจ็บทั้งจากการถูกต่อย
คือคนแรกนะคุณธันวาแล้วก็อีกคนนึง
ผู้บาดเจ็บจากการถูกชนก็คือคุณนัทพงศ์
ก็ได้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สอนอบางเขนแล้ว
แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวชายขับเบนส์
มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
นะครับก็เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง
สักประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ก็ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงตอนเข้าข่าว
เราก็พยายามโทรหาทางสนบางเขนที่ผู้เสียหาย
เขาไปแจ้งความไว้เอ๊ะแต่เบอร์กลางเบอร์ศูนย์สองเนี่ย
ไม่มีคนรับเลย เราอยากจะรู้ถึงเรื่องของความคืบหน้าไงเออ

ว่าตกลงแล้วจะสามารถตามตัวเสียขับเบ้นอะไรนั้น
เข้ามาเจรจาพูดจากไก่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย

ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่นึง